เช็คความพร้อมของคู่เอกกันหน่อยจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
เช็คฟิตมวยไทยรัฐกับเอกชุมพรมาแล้วเข้าเวรรับใช้แฟนหมัดมวยเหมือนเดิม ดูความพร้อมคู่เอกเสาร์นี้ป้องกันแชมป์ ห้าสิบสาม กิโลกรัม
ฝั่งของผู้ท้าชิงเนี่ยสิงห์สิทธิ์เจ๊ปิ๋มซ้อมปอทัพทิมค่ายดังแห่งท่ามกากาญจนบุรี
ลุงอ้วนเจ๊ปริมบอกว่าไม่ต้องพูดเยอะไอ้น้องเจ็บคอสั่งลุยอย่างเดียวแล้วก็ให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยคุมเข้มการฟิตซ้อมบอกว่าซ้อมดีเหลือเกิน
บำรุงก็ถึงวางเกมเน้นเตะขาเจาะยางต่อยหมัดกว้างกระจกแฟนมวยนี่ไม่ต้องห่วงเชื่อได้ไฟนี้มันทุกเม็ดแน่นอนครับ
ดูแล้วก็ คู่คู่ชกนี่ ก็หนักใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็สู้เต็มที่ครับ มีทั้ง หมัดทั้งเตะที่น่ากลัวครับ แต่ ผมก็มั่นใจในมวยของผมครับผม
ไฟต์เนี่ยนะครับผมวางแผนว่าเดี๋ยวจะเตะขาปล่อยหมัดเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ มันทุกยกครับหนักทุกยก
เจ้าของแชมป์ ห้าสิบสาม กิโลกรัมปานทองอปิติศักดิ์จอมเตะเมืองเกินร้อยโอ้โหแค่ฉายาก็เสียวซีดไปตามลำไส้แล้วนะครับ
บูดุดันเหลือเกินตามสเปคมวยไทยรัฐเลยอะอาศัยลูกขยันไฟนี้บอกว่าเชิงไม่ต้องไปสนมันชนอย่างเดียว
ก็ธรรมดาครับไม่ไม่ไม่ไม่น่ากลัวครับ อาศัยเราขยันครับซ้อมดีครับ ขยันออกอาวุธนะครับต่อยที่ไทยรัฐก็ต้องบู๊อยู่แล้วครับ
กล้าแลกกล้าบวกครับ ครับ แกเป็นมวยดุอยู่แล้วครับขยันออกอาวุธครับ มีศอกครับ
ถ้าเผลอไม่โดนศอกแล้วไปร่วง ครับ
จะอยู่ที่เดิมหรือว่าเปลี่ยนเอว
ติดตามพร้อมกันเสาร์นี้ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีท้าพิสูจน์ความมัน